พาไปที่จังหวัดเพชรบุรีกันหน่อยนะคะไปดูเหตุการณ์ยิงกันตายค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเป็นแบบนี้ค่ะผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยป่วยเป็นอำมพลึก
เมียก็เป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการคือเงิน
เพื่อจะใช้เงินไปเป็นค่ารักษาแต่ปรากฏว่าถูกในหน้าโกงเงิน
พอทวงถามนายหน้าก็หยามบอกว่าอยากได้ใช่ไหมอยากได้ก็ไปฟ้องเอา
เกี่ยวกับที่ดินที่เอาไปจำนองไว้นะ ใช่ค่ะเท่านั้นแหละค่ะ
ชายที่ป่วยเป็นอมพลึกโกรธ ชักปืนออกมารัวยิงหมดแม็กซ์เลยนะคะ
แล้วจะบอกว่านายหน้าคนนั้นเนี่ยเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ
จุดเกิดเหตุในบ้านหลังนี้แหละค่ะบ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ
ตำบลไร่ส้มอำเภอเมืองเพชรชบุรีตรงนี้เปิดเป็นร้าน
รับทำโครงหลังคาเหล็กด้วยนะคะคนที่ถูกยิงแล้วก็นอนจมกองเลือดเนี่ย
เสียชีวิตตรงลานหน้าบ้านชื่อว่านายนัทวัฒน์ผ่องพันธ์
อายุสามสิบเอ็ดปีถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าท้องแขนซ้ายเอว
มือขวาแล้วก็ที่บริเวณก้นซ้ายใกล้กันไปพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามม.
หัวกระสุนปืนขนาดเดียวกันตกเกลือนเลยค่ะ นะฮะ ครับ
ส่วนคนก่อเหตุก็คือนายเอกอนันต์เกรดแก้วอายุสี่สิบห้าปี
เป็นเจ้าของบ้านหลังก่อเหตุไปยิงนายนัทธวัฒน์เสร็จปุ๊บ
หลบซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านเลยค่ะ
ตำรวจต้องใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อมสักประมาณครึ่งชั่วโมง
ใช่นะครับเพราะว่าผู้ก่อเหตุมีปืนด้วย
ก็สามารถที่จะเกลี้ยกล่อมได้จนผู้ชายคนนี้คือผู้ก่อเหตุนะฮะ

มอบตัวตำรวจคุมตัวไว้แล้วก็ตรวจค้นภายในบ้านเนี่ย
พบอาวุธปืนขนาดเก้ามมจำนวนหนึ่งกระบอก
ที่เขาใช้ในการก่อเหตุฆ่าคนตายนะครับ
ใช่ทีนี้ก็ต้องสอบปากคำเขาแหละค่ะ
นายเอกอนันต์คนนี้เล่าบอกว่าคือเรื่องของเรื่องเนี่ยก่อนเกิดเหตุ
นายนัทธวัฒน์ผู้ตายอะค่ะได้นำเอาโฉนดที่ดินของนายเอกอนันต์เนี่ย
ไปจำนอง ไปจำนองพอจำนองเสร็จปุ๊บก็ต้องได้เงินถูกไหม ครับ

หลังได้เงินมาเนี่ยแต่ไม่ยอมเอาเงินมาให้

เยอะค่ะทั้งที่ว่าตัวนายเอกอนันต์มือปืนเนี่ยก็ป่วยเป็นอำมพลึก
ภรรยาก็ป่วยเป็นมะเร็งต้องการเงินจำนวนนี้นำมาใช้เพื่อรักษาตัว
แต่พอทวงถามก็ถูกนายนัทวัฒน์คนตายปฏิเสธไม่ให้

รู้สึกเครียดค่ะเครียดหนักเลยก่อนก่อเหตุเนี่ยจึงเรียกให้นายนัทวัฒน์เนี่ย
มาหาที่บ้าน แล้วลักษณะการที่ให้เขามาหาเนี่ยก็ต้องมีการออกอุบายนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวยังมีโฉนดที่ดินอีกสองใบนะจะให้เป็นนายหน้าขายที่ดินให้

ใช่ค่ะนายนัทวัฒน์ก็เลยมามาถึงที่เลยค่ะก็ก็เลยทวงถามเอาเงินอะ

เงินทั้งสี่แสนไปไหนยังไม่ให้เลยนะฮะ
เราเองก็ขาเป็นอำมพลึกอยู่แล้วจะใช้ชีวิตแทบไม่ไหวอยู่แล้ว
เดินก็ไม่ไหวอยู่แล้วแล้วก็ไม่มีอะไรจะกินแล้วเนี่ย
ภรรยาก็เจ็บก็ป่วยเป็นมะเร็ง ขอเงินหน่อยไอ้ที่โกงไปตอนแรกเนี่ย ค่ะ
กะจะเคลียร์กันเคลียร์ไม่ลงตัว อืม ใช่ เคลียร์ไม่ลงตัวแล้วทะเลาะกันแรงด้วยค่ะ
แล้วสุดท้ายนายนัทวัฒน์เนี่ยผู้ตายเนี่ย ท้าทายด้วย
โกงเขาแล้วท้าทายเขาอีกนะถ้าอยากได้เงินคืนนู่นไปฟ้องศาลค่ะครับ
นายเอกอนันต์คนนี้แค้นจัดนะคะแค้นจัดไปคว้าปืนกระหน่ำยิงนายนัทวัฒน์
ฟุบตายคาที่ค่ะ
ผมเป็นในหน้าขายที่นะผมขายมันเอาไปจำนองแล้วมันรอดตังค์ผมหมดเลย
แล้วผมเป็นอย่างนี้ผมจะแดกอะไรอะพูดง่ายๆอะแล้วเมียผมก็เป็นมะเร็งเนี่ยดูดิ โอ้ อะ เย็นเลยนะเพื่อนผมเพื่อนผมคุยกัน ก็เลยแม่งลอกมันว่าไงไหมอยากได้ไปฟ้องเอา
พยานที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยซ่อนปืนไว้ใต้หมอนหลังคุยกันไม่รู้เรื่อง
ก็แค้นจัดไปล้วงปืนออกมาแล้วก็เจาะยิงในระยะเผาขนหมดแม็กซ์เลยนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวนายเอกอนันต์ดำเนินคดีในข้อหาคือฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ครับ